ค่ะเบรกนี้กลับมาได้เวลาเปิดฟลอร์ต้อนรับสองสีพี่น้อง
นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวขวัญใจชาวอีสาน
ดอกอ้อทุ่งทองการตองทุ่งเงินในบทเพลงที่มีชื่อว่า
แพ้คนใส่ใจ
แพ้คนใส่ใจไม่ได้แพ้คนใส่ทอง
เธอน่ะมัวแต่มองแล้วไม่ทักแล้วจะรักกันได้ไง
ถ้าใส่แต่มองก็ได้แค่ปลาได้โปรดช่วยมาใส่ใจ
ให้อย่ายึกยึกยักยักนะนะได้ไหม
ถ้าเธออยากรักก็อยากให้ทักทายมา
ฉันเป็นผู้หญิงให้พูดจริงๆ
ใจก็ยังไม่กล้าแต่มัน
ไว้แค่เธอคนเดียวเลยนะ
เมื่อหมอและอยากนอนนุนตัก เมื่อหมอและอยากนอนนุนตัก
เบื่อโทรศัพท์อยากจับมือกับอ้าย
ทอดสะพานจนสิผุแล้วได้ทอดปลาก็ใหญ่ยังพอได้กิน
อยากได้ยินเด้คำว่าฮัก ถ้าชอบก็ทักรักก็โทรมาทอ
สิให้แม่ไปขอกันหูจักพ่อ สิให้พ่อลดค่าดอง
แพ้คนใส่ใจไม่ได้แพ้คนใส่ทอง
เธอน่ะมัวแต่มองแล้วไม่ทักแล้วจะรักกันได้ไงอะ
ถ้าใส่แต่มองก็ได้แค่ปลาได้โปรดช่วยมาใส่ใจ
ให้อย่ายึกยึกยักยักนะนะได้ไหม
ถ้าเธออยากรักก็อยากให้ทักทายมา
เบอร์โทร ไอ ดีไลน์ฉันก็ให้เธอไปแล้วนี่นา
ฉันเป็นผู้หญิงให้พูดจริงๆใจก็ยังไม่กล้า
แต่มันหวั่นไหวแค่เธอคนเดียวเลย
เอาฮานี่ฟังเด้อน้องสิว่า
เพียงเราได้พบพ่อหน้าไอยิ้มให้มาแล้วหัวใจละลาย
ละลายละลายละลายใจน้องเหงายังบ่มีไผ
ถ้าอายมาคุยกะสิให้เลย ได้เป็นแฟนเลย เอาเป็นแฟนเลยเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อ
ไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ
พ้คนใส่ใจไม่ได้แพ้คนใส่ทอง
แล้วไม่ทักแล้วจะรักกันได้ไงอะ

แค่ปลาได้โปรดช่วยมาใส่ใจ
ให้อย่ายึกยึกยักยักนั่นนักได้ไหม
ถ้าเธออยากรักก็อยากให้ทักทายมา
เบอร์โทร ไอ ดีไลน์ฉันก็ให้เธอไปแล้วนี่นา
ฉันเป็นผู้หญิงไม่พูดจริง
จริงใจก็ยังไม่กล้า
แต่มันหวั่นไหวแค่เธอคนเดียวเลยนะ
ค่ะโอ้โหเพลงแพ้คนใส่ใจ
ม่วนมากแล้วเห็นว่าเพลงแพ้คนใส่ใจเนี่ยนะเป็นแนวเพลงใหม่
ไหนไผ่เป็นไผ่ละนี่ เหมือนฝาแฝด
โชคดีมากเลยนะได้เป็นฝาแฝด
หลายคนสับสนเอาจริงพี่หนูเป็น เอฟ ซี พี่มานานหนูยังแบบ
คนไหนดอกอ้อคนไหนกั้นตอง
พี่น้องกันไงเราต้องแยกกันยังไงคุณพี่
ก่อนอื่นสวัสดีน้องสามคนนะคะน้องจักรินน้องเชอรี่แล้วก็น้องพลอย

วันนี้พี่ดอกอ้อนะคะ

น้องกะตอง น้องกะตองใส่ชุดสีทองเป็นพี่น้องกัน ใช่
พูดถึงเพลงแพ้คนใส่ใจเมื่อสักครู่เราสามคนที่เต้นกันเหนื่อยเลยนะ
เต้นกันหอบเลยนะเห็นว่ามีหมอลำสอดแทรกมาด้วย

เล่าให้ฟังหน่อยที่มาที่ไปของเพลงนี้มันยังไง
มันจะมีท่อนแรปที่ท่อนหนึ่งจะเป็นท่อนแรปเป็นหมอลำ

รักขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยค่ะ

โอเคไปคุยกับพี่ก่อน

ใช่ค่ะมันจะมีสอดแทรกเข้ามาก็คือ
อ้าวฮานี่ฟังเด้อน้องสิว่า

ยิ้มให้มาแล้วหัวใจละลาย
เลยก็เป็นไปเลยประมาณนี้นะคะ อะไรนะคะถ้าไอ้มาคุยก็เป็นกระเทย
ไว้แล้วก็แบบ เป็นสี่เลย นี่เพิ่งมาร้องแนวนี้แบบครั้งแรกเลยไหม ใช่ ใช่ค่ะเป็นแต่แต่ก่อนหมอลำ

เป็นหมอลำแบบซิ่งออกมาอะไรอย่างนี้

อันนี้มันมาจากไหนอะคะชุดแฟนซีแบบนี้

แล้วก็จะบอกว่าซิงเกิลนี้นะสองแม่เลยนะ

ใช่อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนคาแรคเตอร์เรา
แต่เราก็ไม่ได้ห่างไปจากหมอลำนะ
แต่ว่าชุด ชุดเปลี่ยนแต่ว่าเพลงยัง
ให้ดูลุคทันสมัยขึ้น
สวยเหมือนน้องอะไรอย่างนี้

ในชีวิตบ่มักเฮ็ดบุญค่ะ

คิดว่าแพ้คนไม่ใส่อะไรเลย
อะก็คือตะเวนทำบุญล่าสุดเจ้าไป
แบบเห็นอย่างแบบว่าปังมูนะ
ปังโมโมไปสักลายมืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

อันนั้น น่าทำนะ

เราแยกไปคนละวัดค่ะ อ๋อ ไปคนละที่คนละทางเลยสองพี่น้อง ใช่
มามูขนาดนี้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเราไม่ห่วงอยู่แล้วพี่งานเยอะอยู่แล้ว
เรื่องหัวใจเมื่อกี้พูดไปแล้วว่ายังบ่มีภัย

อายุขนาดนี้ ที่ตัวอยู่ ไม่เคยมีไม่

อุ้ยก็หลายปีแล้วนะห้าหกปีแล้ว

แล้วมีไหมผู้บ่าวมาจีบเราเยอะไหมคะ?

กันตองนี่ก็เป็นสาวสวยพราวเสน่ห์
ไม่มีค่ะจริงก็มีแต่ว่าเรารู้สึกว่า

แฮปปี้เขามีความสุขนะ
พี่น้องคู่นี้ไม่ต้องแปลกใจนะเขาเป็นแนวนี้อยู่แล้ว

อายุห่างกันกี่ปีคะคุณพี่

คือหน้าเด็กทั้งคู่คุณผู้ชม
ยิ้มนะยิ้มรับนะดีใจนะทำเป็นเล่น

เขาจะมีแบบรักจูบปากกันบ่มี่
เถียงกันก่อนขึ้นเวทีก็เถียงกัน

มียุมหัวกันอยู่บ่ยุมหัว ไม่เคยค่ะไม่เคย มีแต่ตบเลย ล้อเล่นหรือเปล่าเมื่อกี้เขาให้ยืนแบบเขาให้ยืนห่างกันนี่ก็อยากยืนใกล้เราเขาบอกเขาไม่ให้ยืนใกล้อะไรอย่างเงี้ยแม่นค่ะ มึงพูดเหมือนกูรักมึงมาก แต่เอาจริงๆ
เถียงเถียงหยอกกันแบบนี้ห่วงใยและกันซึ่งกันและกันยังไงบ้างคะ

ก็รักน้องค่ะรักทุกวันอยู่แล้ว

เอาจริงนะเอาซีนอื่นได้แต่อย่าเอาซีน love เลยแบบไม่ได้

ที่เป็นตัวเองเอาแบบที่เป็นตัวเองพี่กันตองเอาเลย อะไรคะ ก็ต้องบอกฮักคอยดอก เอื่อยกะฮักอีหลาเด้อ กูก็บอก
ไปซื้อของคนนึงต้องแบบว่าอุ๊ยคอยห้ามพอแล้วอย่าไปต่อเขาอย่าไปต่อ
เอาก็เขาต่อราคาเยอะเกินสมมุติราคาประมาณหาร้อย
บาทเพิ่นลดต่อสองร้อยได้บ่ค่ะ

เกินครึ่งอยากอายเขาน่ะนะแบบว่าเรากับแนมหนาแล้วก็เกิดจะเป็นตะมึนๆเนี่ยจังหน่อยอะพี่

เพิ่นบอกว่าอันอันสามร้อยค่ะ โอเคที่เหลือเดี๋ยวหนูจ่ายให้
หนูบอกเพราะว่าหนูเกรงใจเขาไง
ร้อยจะเอาสองร้อยรบกวนแวะร้านทุเรียนได้เลย
เป้าให้เขาเก่ง ไม่หรอกจริงอะราคามันประมาณ เก้าสิบเก้า บาท
ประมาณนี้ ไม่เก้าสิบเก้าคืออาจเขาจะเป็นต้นทุนแต่เขามาขายไม่ได้กำไรไงพี่
แล้วจะมาทำไมล่ะ เขามีเหตุมีผลที่จะห้ามเรานะ
มีอีหยังจะบอก ขยับขึ้นหน้ามาเนี่ย โอเค โอเค แล้วก็ฝากผลงานแน่
วันนี้นะคะดอกออขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ขอบคุณน้องสามคน
ขอบคุณบันเทิงไทยรัฐนะคะที่ให้โอกาสกับอ้อมมามาฝากผลงานเพลงใหม่

แกรมอยากฟังผลงานเพลงใหม่ของเรานั่นคือช่องทาง
YouTube Grammy of Grammy Gold Official ด้วยนะส่งมาไม่ได้บอกด้วย Grammy Gold Official ค่ะฝากน้ำเนื้อกันค่ะ ทุกๆผลงานเพลงของเราตั้งใจ
แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ ดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่ง ขอบคุณค่ะ